ก็ตอนนี้ได้รับเป็นดาวสันโว
หลังจากที่ทวนาเมนต์ได้จบไปนะครับ

ประตูเนี่ยไปเทียบเท่ากับอีกห้าคนของนักฟุตบอลนะครับ
แต่เขามีสถิติในการลงเล่นที่เวลาน้อยกว่า
นะครับก็ทำให้ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับ
แชมป์ตกเป็นของเกาหลีใต้ที่เอาชนะ
ซาอุดีอาราเบีย หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษเมื่อวานนี้นะครับ
ปรากฏว่าในปีนี้นะครับนักเตะไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกร
สร้างชื่อด้วยการคว้ารางวัลดาวสันโวสูงสุดในศึกฟุตบอล
ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะครับ
ด้วยการยิงไปทั้งสิ้น สาม ประตูและถือเป็นนักเตะทีมชาติไทยคนแรกนะครับ
ที่สามารถคว้ารางวัลดาวสันโวในรอบสุดท้ายรายการนี้ได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับสามประตูที่เจริญศักดิ์ยิงได้นั้นมาจากเกมที่เจอกับบาเรนสองประตูนะครับ
ซึ่งเป็นประตูขึ้นนำ สี่ต่อศูนย์ แล้วก็ ห้าต่อศูนย์ ของทีมชาติไทย
แล้วก็เกมที่เจอกับอีรักษ์ที่เขาสังหารจุดโทษให้ไทยออกนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ทั้งนี้เจริญศักดิ์ยิงได้สามประตูเนี่ยเท่ากับ
โมฮาเมดนาซิกของอีลักษณ์นิโคลัสอากอสซิโนของออสเตรเลีย
ซาอิดอาเมรีของ ยู เอ อี แล้วก็อิสลอมโคบิลอฟของ อุซเบกิสถานนะครับ
แต่เวลาในสนามของเจริญศักดิ์เนี่ยน้อยที่สุดนะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบหกนาทีเท่านั้นนะครับ
ทำให้เขาเนี่ยได้รับตำแหน่งดาวซันโวเดี่ยวไปครองเจริญศักดิ์วงกรก็ได้เปิดเผยว่า
ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะได้รับรางวัลนี้นะครับเพราะทีมชาติไทยเนี่ยก็ตกรอบไป
ตั้งแต่รอบแปดทีมสุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและก็โค้ชที่ให้โอกาส
แล้วก็หวังว่าจะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ซาวดีอาราเบียที่เอาชนะไทยมารอบ แปด ทีมครับ ก็เจอกับเกาหลีใต้ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับคู่นี้ต้องสู้กันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
แล้วเกมช่วงท้ายเนี่ยก็ดูซาอุเนี่ยดีกว่าในช่วงก่อนต่อเวลาด้วยแต่ว่าทำไม่ได้เองนะครับประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีก่อนจะหมด เก้าสิบ นาทีเนี่ย
พอในช่วงต่อเวลาครับฟุตบอลมันก็ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ทำท่าว่าจะยิงจุดโทษเหมือนกันเดือดไปหมดเลยครับ
มีจังหวะ มารุมมาตุ้มกันด้วยนะครับเกิดจะมีเรื่องมีราวกัน
แล้วสุดท้ายนะครับจังหวะฟรีคิกลูกนี้ครับ กองหลังเกาหลีใต้ขึ้นเทคโหม่งครับ
สำหรับทางทีมชาติเกาหลีใต้นะครับโอ้สุดสุดเลยนะครับ

ครับ จากชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีนะครับมาดูที่ชุดใหญ่กันบ้างนะครับ
ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
เนื่องจากติดโทษแบนจากการที่สะสมใบเหลืองครบ
สองใบในเกมล่าสุดที่เจอกับเวียดนามนะครับ

อากิระนิชิโนก็วางแผนที่จะเรียกธีรสินแดงดา

แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะติดโทษแบน
ในเกมที่จะพบกับอินโดนีเซียก็ตามนะครับ
เนื่องจากต้องการให้ธีรสินเตรียมความพร้อม

ก่อนที่ทีมชาติไทยจะมีเกมอุ่นเครื่อง
หรือว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ซึ่งในวันดังกล่าวทีมชาติไทย
จะไม่มีโปรแกรมการแข่งขัน
ในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ
ยังไงก็คงต้องมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันนะครับ

เป็นยังไงครับตังสหรัฐอยู่เย็นนี่

โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็ แม่ น่าจะลุ้นกันสนุกเลยนะครับ
สำหรับการเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายของเจลีก

สหรัฐเองเนี่ยถ้าไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เวลาในการเตรียมทีมนี่มันเหลือไม่เยอะนะ ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือที่เมืองทองเองเนี่ย

เพราะว่าไทยลีกเองก็จะเปิดระดูการ

การปรับตัวคือตังค์ไม่เคยไปเล่นต่างแดนเลย
สภาพอากาศด้วยนะครับทุกอย่างมันจะเป็นยังไง

ที่เขาไปเชียร์ทางธีรทรบุญมาทัน
นะครับแฟนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า
อยากจะเห็นสหรัฐอยู่เย็นเหมือนกันนะครับ

มีสองสโมสรในเจลีกที่สนใจ
ทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าในศึกเจลีกนะครับ
ที่เพิ่งกลับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนอีกหนึ่งทีมเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ

จากทั้งสองสโมสรและคาดการณ์ว่า

ก็น่าจะมีข้อบทสรุปในเร็ววันนี้นะครับ
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็คือว่าถ้าหมดสหรัฐไปอีกคนนึงเนี่ย

เมืองทองจะต้องสร้างทีมใหม่ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า เสียเวลาตอนนี้ดีกว่านะครับ
อย่างน้อยถ้าผลงานมันยังไม่ดีปีสองปีเนี่ยอนาคตเด็กพวกนี้ขึ้นมาเมืองทองจะสามารถกลับมาเป็นทีมใหญ่ได้
ในเรื่องของทีมชาติไทยก็จะได้มีนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์นะครับ
ก็ถือว่าพัฒนากันต่อไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับ